เรามายังเสียงกันหน่อยว่าใครเป็นเต็งฉา
สำหรับการเลือกตั้งนายกสมาคมในครั้งนี้

คาดการณ์กันว่าการเลือกตั้งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นนะครับ
จะเป็นการขับเคี่ยวกันของสองผู้สมัครสำคัญ
ครับก็คือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้สมัครหมายเลขสองนะครับ
และดรชาญวิทย์ผลชีวิน อดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลขสี่ครับ
เจ็ดสิบสอง เสียงมีสิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้นะครับ
จะเป็นผู้ชี้ขาดครับว่าใครจะได้เป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนต่อไปครับ
เราเริ่มกันที่ฐานเสียงในศึกฟุตบอลถ้วยพระราชทานในประเภทขอไข่คอควายและงองูนะครับ
หกเสียงนะครับคาดว่าจะเทไปที่พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงถึงห้าเสียงครับ
ส่วนอีกหนึ่งเสียงดรชาญวิทย์ผลชีวินน่าจะได้ไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบจาก หก เสียงแรกนะครับ ดรชาญวิทย์ผลชีวินนั้นยังเป็นรองครับ
เรามาดูเสียงสำคัญต่อไปนะครับก็คือ สามสิบ เสียงในศึกดิวิชั่นสองครับ
ซึ่ง สามสิบ เสียงนี้นะครับเป็นจำนวนเกือบถึงครึ่งหนึ่งของเสียงเลือกตั้งทั้งหมดจาก เจ็ดสิบสอง เสียงนะคร
ดังนั้นจึงเป็นเสียงที่สำคัญมากๆครับและจะชี้ชะตาได้เลยทีเดียวสำหรับการเลือกตั้งในวันนี้นะครับ
และจากการเลือกตั้ง สามสิบ เสียงตัวแทนของศึกดิวิชั่นสองไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
พบว่าในโซนภาคเหนือนั้นก็มีสโมสรที่เป็นกำลังสำคัญในการสนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศ
อย่างสโมสรลำพูนวอริเออร์ครับ ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสโมสรอย่างอุดรธานี เอฟ ซี
และสโมสรอุบลราชธานี เอฟ ซี ครับ
มากันที่โซนกลางตะวันออกนะครับโซนกลางตะวันออกมีสโมสรพานทอง เอฟ ซี รวมถึงทวีวัฒนา เอฟ ซี นะครับ
ที่เป็นสโมสรฐานเสียงสำคัญครับ
เช่นเดียวกับโซนกลางตะวันตกนะครับที่มีสโมสรทั้งหัวหินซิตี้ทั้งสมุทรสาคร เอฟ ซี และสีหมอก เอฟ ซี นะครับ
ที่สนับสนุนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

นะครับก็มีสโมสรราชบุรีมิตรผลอาแบก
รวมถึง บี ซี ซี เทโร เอฟ ซี และทหารบก เอฟ ซี ครับ

มี ห้า สโมสรจาก สิบ สโมสรที่ถูกเลือกเข้ามานะครับ
ทั้งหมดคาดว่าจะเป็นฐานเสียงของพลตำรวจเอกสมยศทั้งหมดครับ
ดังนั้นนะครับเมื่อเราเทียบคะแนนจาก สามสิบ เสียงแล้วครับ
เชื่อว่าพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนั้น
กลุ่มความได้เปรียบของศึกดิวิชั่นสองในมือเรียบร้อยแล้วนะครับ

จึงน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเลือกตั้งในวันนี้เลยทีเดียวครับ
ไปกันต่อนะครับในศึกดิวิชั่นหนึ่งครับ
เสียงเลือกตั้งนะครับที่จะมีสิทธิชี้ชะตาประมุขฟุตบอลไทยในวันนี้ครับ
เสียงนะครับคาดว่าพลตำรวจเอกสมยศนั้น
จะกุมเสียงส่วนใหญ่ถึง สิบสอง เสียงนะครับ
ซึ่งสโมสรที่ให้การสนับสนุนนั้น
ดูจากการลงสมัครเป็นผู้สมัครในตำแหน่งสภากรรมการนะครับ
พบว่าสโมสรที่ให้การสนับสนุนคาดว่าจะเป็นสโมสรพิจิตร เอฟ ซี
ประจวบ เอฟ ซี รวมไปถึงสโมสรอ่างทอง เอฟ ซี ครับ
ขณะที่ดรชาญวิทย์นั้นก็มีเสียงสนับสนุน
จากสโมสรอย่างสมุทรสงคราม เอฟ ซี ครับ
เราไปกันที่ไทยพรีเมียร์ลีก สิบแปด เสียงนะครับ
เสียงของไทยพรีเมียร์ลีกนั้น
มีสโมสรยักษ์ใหญ่ครับที่ให้การหนุนหลัง
พลตำรวจเอกสมยศให้เป็นนายกสมาคมฟุตบอล

สโมสรชลบุรี เอฟ ซี
รวมถึงสโมสรสุพรรณบุรี เอฟ ซี

ดังนั้นคาดว่าพลตำรวจเอกสมยศ
มีโอกาสที่จะได้คะแนนเสียง
จากไทยลีกถึง สิบสาม คะแนนนะครับ

และนี่ก็คือคะแนนเสียงจากทั้ง สี่ ดิวิชั่นนะครับ

จะได้คะแนนเสียงถึง หกสิบ คะแนนนะครับ
จากผู้สมัครจากขออภัยครับ
จากเสียงเลือกตั้งทั้งสิ้น

จะจบเพียงแค่การเลือกตั้งหนึ่งรอบเท่านั้นนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ

เราก็ต้องมาติดตามลุ้นกันอย่างใกล้ชิดครับว่า

ในรูปแบบใดนะครับและผู้สมัครรายใด

เป็นเพียงการคาดการณ์ของทีมข่าวไทยรัฐทีวี